ไปดูภาพรวมของโควิดสิบเก้าล่าสุดในวันนี้นะครับ
พบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเก้า ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยเพิ่มมาสามศพ
ทั้งสามรายนี้ที่เสียชีวิตเป็นกลุ่มคนวัยทำงานทั้งนั้นเลย
ต้องมาย้ำเตือนกันว่าเรายังคงวางใจไม่ได้คุณผู้ชมครับ
นายแพทย์ทวีสินวิสุนุโยธินนะฮะโฆษกสบคนะครับ
ก็แถลงเหมือนกับทุกวันที่ผ่านมาแล้วครับ
เรื่องของตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่นะฮะวันนี้เพิ่มมา ยี่สิบเก้า ราย
เป็นกลุ่มที่มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ป่วยกลุ่มเดิม
แล้วก็ไปในจุดที่มีการแพร่เชื้อสิบสี่ราย
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ห้ามราย
เป็นคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศสองราย
ไปแหล่งที่เป็นแหล่งชุมชนคนเยอะหนึ่งราย

และอยู่ระหว่างการสอบส่วนโรคหาแหล่งที่มาของเชื้อสิบราย

แต่ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันอีกสามศพนะครับ

เป็นชาวมาเลเซียอายุห้าสิบห้าปี

ไม่มีโรคประจำตัวแต่ว่าตอนที่เขาทำงาน

แล้วเขาก็ทำหน้าที่เป็นไกด์ของคณะนั้น
เดินทางกลับไทยมาสิบเก้ามีนาคม

ยี่สิบเก้ามีนาคมเข้าโรงพยาบาล

ออกซิเจนในเลือดต่ำแล้วก็ส่งไปตรวจโควิด

จากนั้น สอง สัปดาห์อาการแย่ลงและเสียชีวิต

ผู้เสียชีวิตรายที่สี่สิบห้าเป็นหญิงชาวไทย
อายุสามสิบห้าปีคนนี้เป็นพนักงานบริษัท

วันที่ ยี่สิบ มีนาคมเริ่มมีอาการไอเหนื่อย
แล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน
แล้วก็รับยากลับไปกินที่บ้าน

คราวนี้พบปอดอักเสบรุนแรง

เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา

คนนี้เป็นชายไทยอายุ๓๗ปี

คนนี้มีโรคประจำตัวเป็นความดันโลหิตสูง

มีประวัติว่าภรรยาเขาเป็นพนักงาน

จากนั้น ยี่สิบสอง มีนาคมเริ่มมีอาการเป็นไข้เลยครับ

หลังจากนั้นก็ไปรักษาอีก สี่ถึงห้า ครั้ง

แนะนำว่าให้ไปโรงพยาบาล
ก็เลยเข้าไปที่จังหวัดไปหาคุณหมอ

แพทย์ก็เลยต้องใช้ท่อเครื่องช่วยหายใจ
สุดท้ายก็เสียชีวิตวันที่ สิบห้า เมษายน

ตอนนี้ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
กลับบ้านไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ราย

ชีวิตสะสมอยู่ที่สี่สิบหกศพ

นายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่โรงพยาบาล

ประเมินเบื้องต้นกับคนไข้ที่ไปรักษา

ฮั่นของจีนแล้วแล้วก็อีกหลายเมืองของจีน

ละ ยี่สิบห้า วินาทีเท่านั้น

และบุคลากรทางการแพทย์ได้เป็นอย่างมาก

วิเคราะห์โรคต่างทำให้แพทย์ไม่ต้องไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
ท่านนายกกล่าวชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนครับ
ให้ทำงานอย่างเต็มที่และดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ท่ามกลางความเสี่ยงอย่างมาก
ยืนยันด้วยว่ารัฐบาลยินดีสนับสนุนทุกวิถีทาง
เพื่อดูแลช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนพร้อมกับขอโทษ
ขอโทษที่ทำให้ไม่สบายใจอาจติดนิสัยเดิมที่เคยเป็นทหารพูดจาไม่เข้าหู
ใครบ้างอะไรบ้างโผงผางบ้างนะแต่ตอนนี้เป็นนักการเมืองอาจยังไม่ค่อยได้
แต่อยากอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่าตอนนี้เป็นยังไง
แต่ก็กลายเป็นว่าถูกบิดเบือนไปอีกเลยพูดเลยเลยเขาบอกว่าขอพูดน้อยหรือไม่พูดดีกว่า
ทีไรก็มีปัญหาทุกทีอารมณ์ประมาณว่าน้อยใจเล็กน้อยนะครับ